จัดงานครอบครัววอเล็กบอลสร้างสุขทั่วไทยได้ใจทั่วโลกนะครับ
เป็นธรรมเนียมอยู่แล้วครับนักตบสาวไทยก็รับโบนัสไปสิบล้านบาท
นอกจากนั้นนะครับก็ยังร่วมกันโชว์สเต็ปการเต้นระดับเทพเลยครับ
ก็จริงแล้วเนี่ยแฟนคลับชอบวอเล็กบอล
ก็เพราะเรื่องพวกนี้แหละครับ ใช่มีความบันเทิงอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ เต้นเก่ง
ส่วนนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลก็ออกมาปฏิเสธ
ข่าวลือที่ว่าสมาคมเตรียมจะดึงโค้ชคนใหม่ ซึ่งเป็นโค้ชผู้หญิง
จะเข้ามาทำหน้าที่แทนโค้ชด่วนนะครับซึ่งยืนยันว่าทางสมาคมไม่มี
โยบายนี้แล้วก็ไม่ได้มีการพูดคุยในเรื่องนี้เลย เหตุผลที่ใช้โค้ชด่วนอยู่
ก็เพราะว่าผลงานที่ออกมาถือว่าเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้แล้วก็
มีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักกีฬาทุกคน ขณะที่โค้ชด่วนนะครับ
ก็ทราบข่าวลือแปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นก็ยอมรับว่ามีทั้งคนที่สนับสนุน
และก็ไม่สนับสนุนนะครับส่วนตัวจะทำให้ดีที่สุด
เป้าหมายปีหน้าจะพยายามไปโอลิมปิกให้ได้นะครับ ทราบข่าวนะครับ
แต่เราก็แปลกใจนะครับว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในเรื่องของกระแสนะครับ
มันมีทั้งคนที่อยากสนับสนุนให้เราทำต่อแล้วก็ไม่มีก็มีนะครับ
บางคนอยากอาจจะเปลี่ยนอยากคิดว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงในบางอย่าง
เพื่อให้ทีมดีขึ้นก็เป็นไปได้นะครับส่วนตัวผมเอง
ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดในหน้าที่ของผมที่มีอยู่นะครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกคำติชมนะครับ
คำให้กำลังใจที่ให้กับผมครับผมก็จริงๆแล้วเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ
ว่าเราจะพยายามไปโอลิมปิกให้ได้ แต่ในขั้นตอนการไปโอลิมปิกเนี่ย
ผมว่ามันมีความซับซ้อนของกระบวนการเยอะนะครับ ประกอบกับในเรื่องของการที่เราต้องมีการแข่งขันในแต่ละรายการเนี่ย
เราก็ดูช่วงเวลาที่เหมาะสม แล้วก็เตรียมทีม ตามความเหมาะสมของเวลาครับ
เป็นการต้นที่ดีแล้วก็อาทิตย์นี้จะเดินทางไปตุรกีลงซ้อมกับซาริเย่
โค้ชด่วนก็กำชับครับให้ดูแลตัวเองดีๆอย่าบาดเจ็บเพราะว่าปีหน้าก็มีโปรแกรมแข่งขันอีกเยอะมากครับ ค่ะดีมากสำหรับตัวหนู
มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีจริงๆค่ะ มันประทับใจ เดี๋ยวเร็วๆนี้หนูก็จะเดินทางไปที่ตุรกีต่อค่ะ ก็ไปสโมสรเดิมค่ะ ทุกๆครั้งทุกๆครั้งที่เราแยกย้ายโค้ชพูดสิ่งเดียวเลยคือว่าให้ดูแลตัวเองดีๆ อย่าบาดเจ็บเขาเขาเป็นห่วงร่างกายเรามากค่ะ เพราะว่าเราใช้ร่างกายหนักมาก โค้ชก็จะเน้นย้ำอย่างเดียวว่าให้ดูแลร่างกายดีๆ เราแบบเป็นมืออาชีพ
คราวนี้ครับมาดูเงื่อนไขในการไปโอลิมปิกกันหน่อยนะครับหลังจากที่ทางไทยรัฐเนี่ยได้มีโอกาสสัมภาษณ์
เรือ อากาศโท ชานิตวงศ์ ประเสริฐ รองประธาน กิตติมศักดิ์ ตลอดชีพของ สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ วี ซีที่ก็ อาจจะเป็น ไปได้นะครับ คือคือใน ปีหน้าเนี่ย
น่าจะอยู่ในอันดับสิบดังนั้นนะครับเป้าหมายของไทยเนี่ยคือต้องทำอันดับให้ติดหนึ่งในสิบของโลก
ทีมนะครับจะได้ไปวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ฝรั่งเศส ซึ่งหนึ่งทีมเป็นเจ้าภาพฝรั่งเศสครับ
ก็คาดว่าจะเป็นแอฟริกาใต้ สี่ทีมก็มาจากระดับโลกดีที่สุดครับ
สองพันยี่สิบสี่ มาปิดท้ายตรง